เรื่องนี้เป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัว

อดีตสามีทำร้ายอดีตภรรยา
ลูกเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ

ขอร้องบอกว่าพ่ออย่าทำแม่

คุณมาทำแบบนี้ได้ไงคุณมาทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะแม่เอากุญแจมือมาให้พ่อ
เอาสิ เอาสิ มาถ่ายไว้ลูก พ่อทำแม่ทำไม
โอ้สงสารเด็กอะคุณ

ก็ทีมข่าวเราไปคุยกับคุณกิ๊กค่ะผู้หญิงในคลิปที่ถูกทำร้ายนี่แหละค่ะ
อยู่กำแพงเพชรก็บอกว่าคือเลิกกับอดีตสามีคนนี้ไปนานแล้ว
วันนั้นเนี่ยเธอไปบ้านของเขานะคะไปคุยเรื่องภรรยาใหม่ของอดีตสามี
ที่บอกว่าขอให้ย้ายทะเบียนบ้านออกไปแต่เธอเนี่ยยังไม่พร้อม
เพราะติดปัญหาเรื่องเอกสารแล้วสามีไม่ยอมก็เลยเนี่ยค่ะมีปากเสียงทะเลาะกัน ถูกไหมพี่
ถูกอดีตสามีใส่กุญแจมือไล่ให้ออกจากบ้านเธอก็เลยตะโกนบอกให้ลูกเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้
หลังเกิดเหตุก็ติดต่อไปหาอดีตสามี
แต่ว่าอดีตสามีกลับไม่พูดคุยด้วย
เธอก็เลยตัดสินใจเอาคลิปนี้ไปโพสต์

สิ่งที่เขาทำกับหนูหนูร้องขอชีวิตเขาอะ แล้วทำไมเขาถึงไม่หยุด ทำไมเขาถึงไม่ปล่อยอย่างน้อยมึงก็ต้องคิดว่าตัวเขาเองต้องคิดว่าหนูเป็นแม่ของลูก ถูกไหมพี่ แต่เขาไม่หยุดไง แล้ว ข่าวที่ออกไปเขาบอกว่า
แล้วทำไมต้องตะโกนให้ลูกมาถ่ายคลิปด้วย

หนูก็ต้องการที่จะเก็บหลักฐาน

เพราะว่าหนูพูดตั้งแต่คืนวันที่เกิดเหตุแล้ว
อันนี้ก็คือ ในฝั่ง ของ คุณกิ๊กนะคะสิ่งที่เขาทำกับ หนูหนูร้องขอ
มาดูฝั่งของสามีกันบ้างนะคะ

หลังจากนั้นสองสามวันก็พาลูกมาส่ง

มาขอเอกสารพาลูกไปทำบัตรประชาชน

จะมาอยู่ดูแลลูกเองเขาก็บอกว่าไม่ได้
แต่ว่าอดีตภรรยาก็ไม่ยอมไป
แล้วก็โวยวายว่าเขาจะขายบ้านเขาก็ได้เข้าไปอาบน้ำ
เข้าไปอาบน้ำยังไม่จบอดีตภรรยามายืนต่อว่าหน้าห้องน้ำอีก

หลังจากนั้นเธอก็ทำลายข้าวของในบ้าน

นั่นก็เลยทำให้เขาต้องจับภรรยาอดีตภรรยา
ล็อกไว้แล้วใส่กุญแจมืออย่างที่เห็นในคลิป

เขาบอกว่าถ้าเขาทำร้ายอดีตภรรยาจริง
เขาจะโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งทำไม

ตอนลูกมาเรียนแต่จะอยู่ในบ้านหลัง

เอ้าคุณก็อยู่สองคน

คุณก็อยู่ตามภาษาคุณบ้านคุณสองคนผัวเมียคุณก็อยู่ของคุณไปสิ
แต่ฉันจะอยู่ตรงนี้ฉันจะอยู่อีกอีกห้องนึงแต่ฉันจะอยู่ตรงนี้
ถ้าแน่จริง มึงก็ไล่ลูกมึงสิ

มันมันใช่อย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บผมมันพูดอะไรไม่ได้แล้วอะแล้วแล้วผมทำอะไรก็ทำไม่ได้อะก็คือให้เขาออกเขาก็ไม่ออกอะ
เนี่ยค่ะเหตุผลสองฝั่งของคนที่เคยเป็นสามีภรรยากัน
แต่คนที่เจ็บที่สุดตอนนี้ก็คือลูกนะที่เห็นพ่อกับแม่ทำร้ายกันค่ะ
ภาพนั้นมันจะฝังอยู่ในใจนะฮะ